ความคืบหน้าคดีวัยรุ่นที่บุรีรำไปรุมทำร้ายหนุ่มนักเต้นดีกรีแชมป์โลกจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็คือแบงค์นะฮะ
หลังจากที่เขาอยู่ที่กรุงเทพกลับไปบ้านที่ละหารทรายที่บุรีรำก็ไปนั่งกับลูกพี่ลูกน้องที่ร้านแห่งนี้นะฮะ
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ทำร้ายแบงค์นะฮะจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายนพรัชบุญรัฐหรือว่าแบงค์วัยยี่สิบสามปีเนี่ยนะฮะเมื่อวานมามอบตัวกันครบทั้งสี่คนแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใครได้เห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โห มันโหดเยี่ยมเหลือเกิน นะฮะ
ซึ่ง ทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะ มามอบตัวแล้วนะครับ ซึ่งตำรวจสภ.ละหารทรายบอกว่าปกติตามจับไล่ตามจับนี่ก็ยุ่งอยู่แล้ว
ปรากฏว่าสองในสี่เนี่ยช่วงที่หนีไปยังไม่มามอบตัวนะ หนีไปกบดานซ่อนตัวอยู่ที่ชลบุรี
โอ้โหเป็นพื้นที่ที่เขากำลังแบบคุมเข้มเรื่องโควิดสิบเก้าเลย นะเลยต้องมาไล่สอบสวนโรคกันอีกเดี๋ยวต้องตรวจอีกนะฮะเรื่องของเชื้อโควิดสิบเก้า
เพราะฉะนั้นยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะแล้วต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วโรงพักเลยนะครับ
หลังจากเมื่อวานมามอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเลย เพราะว่าสองในสี่หลบไปอยู่ชลบุรี
วันนี้ก็ทำความสะอาดกันเรียบร้อยนะครับส่วนการคุมขังกักตัวก็แยกอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ทำแผนแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่มามอบตัวสี่คนเนี่ย มีสี่คนดังนี้นะครับเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับมีนายวิกรมกงประโคนหรือว่านายกล้าอายุยี่สิบสองปี มีนายวรพลกงประโคนหรือว่านายมอส อายุยี่สิบสามปีนะฮะ มี
นายอนุชาทองโปรด หรือว่าในตาลนะครับอายุยี่สิบปีแล้วก็นายสนธยากงทองหรือว่านายโจ อายุยี่สิบปีนะครับทั้งสี่คนนี้ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายนพรัตน์บุญรัตน์หรือว่าแบงค์อายุยี่สิบสามปีที่เป็นนักเต้นเป็นครูสอนเต้นนะครับ ประกวดเต้นแบบในระดับแชมป์โลกมาแล้วอะเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามธันวาคมนะฮะสองในสี่เนี่ย

ที่เกิดเหตุ ผู้ต้องหาเนี่ยอันนี้เราทำภาพตามคำบอกเล่ากล่าวอ้างของผู้ต้องหานะเพราะว่าต้องฟังแบงค์เขาด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าสาเหตุที่ลงมือทำร้ายร่างกายก็เพราะว่าวันนั้นเนี่ย
กล้าที่เป็นเจ้าของวันเกิดเนี่ย เห็นว่าแบงค์เนี่ยชูแขนขึ้นมา
แล้วก็เอาแขนไขว้กันลักษณะทำเครื่องหมายเหมือนกับกากบาท
คล้ายกับเหมือนกับดูถูกว่ากลุ่มเขาเนี่ยแบบ ไม่ผ่าน ไม่โอไม่ผ่านอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ทำให้เขาไม่พอใจพอสบโอกาสก็เลยไปรุมทำร้ายนะครับ
กล้าบอกว่าพอไปทำร้ายเนี่ยเพื่อนที่อยู่ในโต๊ะที่มาด้วยกันเนี่ย
ก็ตามมารุมทำร้ายด้วยมันก็เลยปรากฏภาพตามคลิป
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะจากข้อมูลที่ได้รับจากฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรเลยไม่ได้ไปทำแขนทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วต้องสืบประวัติอาทยากรรมของผู้ต้องหาทั้งหมดด้วยนะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกว่าทั้งหมดนี้ก็ตั้งใจ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
รอจังหวะที่ลูกพี่ลูกน้องแบงค์ที่เขาไปนั่งกันอยู่สองคนเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
ก็เดินไปหาแบงค์เลย ทำทีเป็นขอเหล้าอ่านะฮะพอเหล้า
ว่าเอาแบงค์ถามเอาเพียวหรือผสมนี่คือแบงค์นะฮะยังนอนอยู่โรงพยาบาลนะฮะ
พวกนี้บอกเอาเพียวแบงค์ก็ แบงค์ก็ลินเหล้าให้แล้วก็ถามเอออยู่แถวไหนกันล่ะอยู่บ้านไหน
พวกนี้บอกอยู่บ้านสันติศุกร์แล้วก็ลุมทำร้ายเลยฮะอ้อมไปข้างหลังเอาขวดตีเอาเก้าอี้ฟาดเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับ นางนิตยา แม่ของนายอนุชาหรือว่าในตานหนึ่งในผู้ต้องหานะฮะ
ที่เราได้คุยด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาเยี่ยมลูกชายที่โรงพักนะครับ
แล้วก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ นางนิยาบอกว่าพาลูกชายมามอบตัว
เพราะไม่อยากให้ลูกเนี่ยหลบหนีอยากให้ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไป
แต่ลูกชายก็ยืนยันกับตำรวจ แล้วก็บอกเธอว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
อยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ไม่ได้ลงมือทำร้ายนะ
เพราะช่วงชุลมุนเนี่ยลูกชายของแม่เนี่ยคืออนุชาหรือว่าตานเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจีบสาวอยู่ที่โต๊ะ เธอบอกว่าเธอไม่ได้เข้าข้างลูกนะ
ผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่ลูกเธอไม่ได้ทำจริงนะตอนนี้เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วยกันเดี๋ยวไล่ดูพฤติกรรมของแต่ละคนหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีนายวรพลหรือว่าในมอสส่วนนี้คือตานนะ แล้วก็ เดี๋ยวฟังแม่แม่ของตานก่อนก็แล้วกันฮะ
เฮากับคิดถึงใจเขาใจเฮาแม่นบ่ถ้าเกิดลูกเขามา
เขาเพียงจะได้บอกลูกว่า มื้อใดที่มึงมีลูก
มึงสิรู้ว่าพ่อแม่น่ะเป็นห่วงส่ำใด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปโรงพยาบาลบุรีลำนะครับ
เพื่อไปคุยกับคุณแม่ของแบงค์นะฮะซึ่งยังนอนบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณแม่ชื่อนางสาวกาญจนา อายุสี่สิบปีนะครับแม่บอกว่าดีใจมาก
ที่ตอนนี้ตำรวจสามารถคุมตัวผู้ต้องหาสี่คนได้แล้วก็ถือว่าสามารถตามตัวได้อย่างรวดเร็ว
ดีใจมากกว่านั้นก็คือแบงค์นะครับตอนนี้อาการของลูกชายเริ่มดีขึ้นพูดคุยได้แล้ว
แต่ยังต้องพูดช้าอยู่ ที่สำคัญก็คือคุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดสมองแล้ว
ส่วนแล้วนะครับที่อยู่แถวแถว
คุณหมอบอกว่าถ้าริ่มมันไม่สลายเนี่ยต้องผ่าตัด
แต่ตอนนี้มันเริ่มสลายแล้วนะครับ
แล้วยังต้องรอดูอาการที่โรงพยาบาลอีกสักระยะหนึ่งด้วยนะฮะ

ไปทำร้ายเพราะว่าแบงค์เนี่ยไปชูแขนลักษณะกากบาท
เหมือนกับการดูถูกพวกเขาเนี่ย
แม่ของแบงค์บอกกับเราว่าได้ถามแบงค์แล้วนะครับ ค่ะ
ลูกชายยืนยันว่าระหว่างที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ย
ไอ้พวกนั้นจัดงานวันกงวันเกิดอะไรเนี่ย
ไม่เคยชูแขนขึ้นมาทำสัญลักษณ์อะไรเลย
น้องเลยว่าหนูได้ไปเต้นอย่างนั้นจริงเปล่า
น้องก็เลยบอกว่าแบงค์ไม่ได้เต้นเลยแม่แบงค์จะไปเต้นทำไม
เขาก็บอกแม่บอกว่าแบงค์ก็รู้อยู่ว่า

มันไม่ใช่เพลงที่จะมาต้องยืนเต้นเขาก็เลยบอกแม่อย่างนี้ค่ะ
บอกว่าแบงค์ไม่ได้เต้นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เขาบอกอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมว่า
น้องจะมีโอกาสได้กลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีใจค่ะแต่แม่ก็มีความรู้สึกว่ายังไง
มันก็อาจจะต้องใช้เวลาค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะเต้น
เต้นไม่ได้เหมือนเดิมแบบคล่องการคล่องตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องก็คิดเยอะน้องก็เครียดอยู่เหมือนกัน
ตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ผู้ชมครับเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหากับกลุ่มผู้ก่อ
เหตุทั้งสี่คนนะครับคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นได้รับอันตรายสาหัส
นี่นะฮะสี่คนนี้นะครับ แต่ว่าแม่ของนายกล้า
บอกลูกชายเขาบอกว่าเขานั่งจีบสาวอยู่
แม่ในตาน นั่งจีบสาวอยู่อีกโต๊ะนึง
ไม่ได้ทำร้ายนะครับแต่ว่าตำรวจบอกว่าก็สารภาพหมดแล้ว
ใช่ค่ะ นะฮะคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ
เพราะเกรงว่าจะหลบหนีออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ตอนนี้ส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดนางรอง
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ